เรามาต่อกันนะครับที่ปุ้ยบอกว่าเดี๋ยวเราจะหย่อนเรื่อย
หอดเลขเรื่อยหย่อนเลขเรื่อยนะฮะ
ไปที่วัดทรงเสวยจังหวัดชายนาฏนะครับ
ชาวบ้านเขาไปกระซิบขอเลขข้างหูไอ้ส้มฉุน
เขาบอกว่าครั้งนี้ทำไมไม่รู้ คนไปกันศาลาแทบสุดนะครับ
นี่ฮะนี่คือบรรยากาศวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ

หลั่งไหลมาที่วัดทรงเสวยที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
มามากกว่าวันปกติถึงสิบเท่า

แล้วก็ไปที่สาราไอ้ส้มฉุนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดนะครับ
มากันแน่นชนิดว่าสาราแทบสุดเขาบอกครั้งนี้
เอาเอาอะไรมาบ้างอะมันต้องมีของมันต้องมีน้ำแดงขนมขบเคี้ยว
เสื้อผ้าสีแดงดูเต็มไปหมดเลยของเล่นชิ้นโปรดของไอ้ส้มฉุน
ก็คือหนังสติ๊กมาเพียบเลย
จากนั้นนะครับก็คนก็ไปกระซิบข้างหูของรูปปั้นไอ้ส้มฉุนเพื่อขอโชคลาภ
แล้วก็เสี่ยงเซียมซีเพื่อขอเลขนะฮะเอาไปเสี่ยงโชคด้วย
ทีมข่าวก็ถามพี่ได้เลขอะไรบ้างอะ
อุ้ยใครจะบอกทำไมนะปุ้ยบอกแล้วทำไมนะ
เลขเคลื่อน เออนี่เขาให้เหตุผลนี้เลขมันจะเคลื่อนนะ
คือไอ้ส้มฉุนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะหลายท่านทราบแล้วหลายท่านยังไม่ทราบ
ตำนานเป็นแบบนี้ ส้มฉุนเนี่ยเป็นเด็กวัดที่จมน้ำตาย

ทางวัดก็เลยสร้างรูปปั้นให้สิงสิงอยู่เนี่ยส้มฉุนสิงอยู่นี่เลย
พอมีคนเอาของมากราบไหว้ส้มฉุนก็จะตอบแทน
ด้วยการให้โชคให้ลาบไปแล้วเคยตอบแทนถึงขั้นที่ว่า
มีน่าล่ะสาราแทบสุดก็มีคนเคยถูกรางวัลที่หนึ่งจากที่นี่ไปแล้ว
ฉุนเดี๋ยวนะขอกันตรงผ่านหน้าจอเลย
นำเสนอข่าวส้มฉุนเนี่ยแทบจะทุกวี่ทุกวันเลย
เมื่อไหร่จะให้พี่สามคนคะ อันนี้จะเป็นการติดสินบนส้มฉุนแล้วฮะ
กวนกับหน้าจอเลย มีการขู่ด้วย
ขยับจากส้มฉุนไปขอโชคไอ้ไข่นะครับขยับไปที่จังหวัดปฐุมธานีที่วัดนิเทศฮะ
ที่วัดนิเทศเนี่ยมีไอ้ไข่ดำกับไอ้ไข่แดง เหรอคะ
คือไข่เขาไม่เหมือนกันมีไข่ดำกับไข่แดงดูยังไง
เนื้อสีไม้ทำจากไม้ขนุนโบราณ อ่า
เนื้อสีไม้ไม้ขนุนเหมือนกันแต่ไข่ดำก็จะค้ำหน่อย
พอไข่แดงสีเมื่อจะออกเป็นโทนแบบส้มๆหน่อย
นี่ต้องอธิบายขนาดทั้งใดใช่ไหมครับฮะฮ่าเขาก็ได้แบบไอ้ไข่ดำไอ้ไข่แดง
แต่ให้โชคกันสนั่นหวั่นไหวจริงฮะ

คลองเตยกรุงเทพเหรอใช่ใช่ป้าติ๋มคลองเตยเนี่ยเดินทางไป
วัดนิเทศราชประดิษฐ์จังหวัดปฐุมธานี
เอาสร้อยคอทองคำสองเส้น
เส้นละหนึ่งบาทให้ไข่ดำอีกหนึ่งบาทให้ไข่แดง
เพราะว่าป้าติ๋มเนี่ยถูกมาสองงวดแล้ว

กะว่าป้าติ๋มเนี่ยจะแฮทริกให้ได้
ทองจริงเหรอคะ เอาสิฮะป้าติ๋มจัดไปเรียบร้อยแล้ว
จากนั้นก็ไปจุดทูปเสี่ยงทายได้เลขมาเรียบร้อย
นี่ของป้าติ๋มฮะป้าติ๋มบอกไม่สงวนลิขสิทธิ์
หากใครมองเป็นเลขได้ก็มองไป
สุประโชคมองไม่ออกไอ้ตัวล่างน่ะ หนึ่งเก้าสี่
หมึกอีกที หนึ่งเก้าสี่
หึกมันพังนะมันไม่เกี่ยวกับสี่เลย
แล้วแต่ป้าบอกว่าแล้วแต่ดวงของคุณโรสลินเลย

ที่วัดนิเทศนะครับมีไอไข่มีเลขทูบมีจุดประทัด

ใครจะสามารถมองและส่องอะไรได้นะครับ
นี่คือวัดนิเทศปฐุมธานีขยับไปอีกที่หนึ่งฮะ
อีกที่หนึ่งคือวัดป่าดูข่าวนี้นะ

แล้วก็ล้วงไข่ในหายที่อยู่หน้าไข่
จุดทูปเสี่ยงทายและยังไม่พอไปขอไหว้ไหว้ขอพร
หลวงพ่อโตทันจิตซึ่งเป็นพระประธานประจำวิหารกลางน้ำ
มีอีกไปมุดลอดโลงแก้วบรรจุสรีระเออนี่องค์ใหญ่
นี่องค์ใหญ่หลวงพ่อโต หลวงพ่อโตทันจิต
ลอดโลงแก้วบรรจุสรีระสังขารของหลวงพ่อนโม
ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าวาดที่สร้างวัดป่าพรมยานที่ว่านี้
แต่อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีเห็นซ้ายเห็นขวา
แดดมารอสักแป๊บเดียวฮะรอมืดมืดค่ำไปกลางแจ้ง
ไปกลางแจ้งจะไปทำไมไปไหว้สมเด็จองค์ปฐม
ไหนอะสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธรูป
เรืองแสงแห่งเดียวในโลกใบนี้
เห็นองค์อื่นไหมฮะองค์อื่นก็องค์อื่น
แต่องค์นี้เนี่ยออกเป็นเรืองแสงสีออกเขียวนะฮะ
งดงามตระกาลตาเหลือเกินจริง
นี่คือวัดป่าพรมยานอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้าครับ
คือจะบอกว่าช่วงนี้หน้ากระถิ่นใช่ไหมคะ
สว่างอารมณ์ของพระอาจารย์แป๊ะที่นครชัยศรีนครปฐม
ท่านก็ทอดกระถิ่นเหมือนกันเมื่อวานนี้ไปนับยอดกระถิ่นกันหน่อยดีไหมคะ
ดีค่ะตอบให้เลยว่าดีนะคะ
และเมื่อวานนี้จะบอกว่าฤษีเนรธาตุพุทธคุณเนี่ย
ท่านนำพุ่มกระถิ่นจากอายุทยามาร่วมพิธีที่วัดพระอาจารย์แป๊ะด้วยนะ
แล้วคนเยอะมากคนแน่นมากเลยนี่
เอาแบงค์มาพัดกันปัดกันทำไมคะเตรียม
เตรียมที่จะแบบแลกแล้วไงใช่ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เราโฟกัสไปที่ยอดกระถิ่นก่อนไหม

ล้านเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทถ้วน
นี่ยอดกระถิ่นแล้วเลขสองสี่หนึ่งเนี่ย
รู้ไหมข้างหน้าเขาขายลอตเตอรี่ใช่ไหมคะ
เลขสองสี่หนึ่งเนี่ยเกลี้ยงแผงเลยจ้ะ
เกลี้ยงแผงเลยนะคะไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นนะคะ
นี่เลขยอดกระถิ่นที่วัดสว่างอารมณ์ของพระอาจารย์แป๊ะนะคะ
งวดก่อนก็มีคนถูกรางวัลที่สี่ตั้งหลายใบอะ
งวดนี้จะมีไหมเนาะเดี๋ยวรอดูนะคะ ต่อจากอายุท
ต่อจากนครปฐมไปที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีกันหน่อยคุณผู้ชม
นี่จำคนนี้ได้ไหมปิดแมสแต่ก็ยังสวยทะลุแมสเหมือนเดิม

ใช่พี่กบประพัสราเตชะภัยบูลนะคะ
ตอนนี้ทุกคนทราบดีท่านผันตัวเองมาเป็นผู้จัดละคร
แล้วก็นำคณะนักแสดงจากช่องเจ็ดไปร่วมทอดกระถิ่นที่วัดด้วยนะคะ
งานบุญปีนี้ก็มีการหนีย้ายกลางเต็นต์จัดกันริมถนนนะคะ
เนื่องจากว่าสุพรรณตอนนี้น้ำยังท่วมอยู่
ยังท่วมอยู่นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเราบอกบุญได้นะคะ
พี่กบประพัสราก็มีการนี่
นี่ถึงขั้นว่าต้องพายเรือเข้าไปร่วมทำบุญนะคะ
วัดท่าเจดีที่สองพี่น้องสุพรรณบุรี
กบบอกว่ามีการจุดประทัดขอพรไอ้ไข่นะคะ
หวังจะให้ละครได้รับความนิยมชมชอบ
แล้วมีอันนี้เปรี้ยงปั้งเปรี้ยงปั้งเปรี้ยงปั้ง
สิ้นเสียงประทัดและกลิ่นควัน
กบก็เอาปลายหางประทัดมาวางบนโต๊ะแบบนี้แล้วประนมมือ
โชว์กันแบบนี้ตรงซึ่งหน้ากันแบบนี้เลยค่ะ
เลขอะไรอะเฮ้ยพี่กบให้ดูแค่นั้นเหรอมันยังไม่ชัด
เดี๋ยวนะ สามห้า ศูนย์ แล้วนิ้ว บังอะนิ้วพี่กบบัง
กับเก้าห้านะคะชูกันแบบนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองดูหน่อยสิบหกพฤศจิกายนนี้
ต่อกันที่งานบุญกระถิ่นอีกสักหน่อยแล้วกันนะที่อุทัยธานี
อุทัยธานีและถิ่นควายงามครับฉะนั้นเขาก็เลยเอาควายลักษณะดีนะ
มาเดินนำหน้าขบวนเลย และขอโทษตัวนี้นะ ค่ะ
ค่าตัวมันนะครับสองล้านกว่าฮะ นี่ควายเซเลบของแท้
นี่คือเจ้าแก้วสยามครับเป็นควายเผือกสายพันธุ์อุทัยธานี
อายุสามปีเสร็จแล้วล่ะมันตัวใหญ่เห็นไหมตัวใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์
สมกับเป็นพ่อพันธุ์นะครับ
ค่าตัวของมันนี่กว่าสองล้านบาทฮะ
เดินนำหน้าขบวนกระถิ่นสามัคคีไป
นะครับชาวบ้านย่านวัดหนองย่านางตะบนหนองไผ่แบน

คล้องคอเจ้าควายแก้วสยามเนี่ยนะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็สำนึกในความสำคัญของมัน
ประโยชน์แล้วก็บุญคุณของอาชีพการเลี้ยงควาย
ที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยลืมตาอ้าปากได้แล้วก็มีฐานะรายได้ดีขึ้นจากอาชีพการเลี้ยงควายนี่แหละครับ
สำหรับชาวบ้านแถวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขามีอาชีพเลี้ยงควายกันมายาวนานแล้วนะครับ
คือเป็นอาชีพหลักอีกอาชีพหนึ่งจากการทำนาไม่ใช่อาชีพรองนะคือทำควบคู่กันไปเลยนะครับ
เป็นอาชีพที่ชาวบ้านเนี่ยโอ้โหบอกว่ารายได้เพิ่มฐานะดีขึ้นนะครับก็เป็นที่มาของการคัดเลือกควายไทยที่มีชื่อเสียงนะฮะ
แล้วก็เชื่องนะฮะลักษณะดีแบบนี้นะครับตามรูปแบบควายเนี่ยนะครับมานำขบวนแห่นาคขบวนกระถิ่น
เพราะว่าจะให้ความสำคัญกับอาชีพการเลี้ยงควายอย่างที่ผมนำเรียนไปครับ